สรุปแล้วเนี่ยคุณปางออกมาพูดแบบชัดเจนนะคะ

ก็คือตำนานรักสิบปีระหว่างคุณปางกับคุณโต้ง

อืม

ปรางกับโต้ง เป็น เพื่อนที่ดีต่อกัน
เมื่อไหร่คะ
จริงเป็นการพูดคุยตัดสินใจกันเมื่อประมาณสองเดือนได้แล้วค่ะ

คือ พอมันเป็นเรื่องของการแต่งงานนะคะ
มันมีดีเทลค่อนข้างเยอะ

ให้พวกเราต้อง

เลยค่ะจริงหนูเองก็ยอมรับค่ะ

คนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัว
หนูเองกับโต้งก็ได้เรียนรู้กันมาเรื่อยอยู่แล้ว
แต่ว่ามันก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่พวกเราเองก็ยอมรับค่ะ
ว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่พวกเราจะต้องมานั่งคุยกันใหม่
เขาพยายามอย่างที่สุดแล้วช่วงเวลาสิบปีที่ผ่านมา
โมเมนต์ทุกอย่างเกิดขึ้นจะเก็บไว้อย่างดีค่ะ
เป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายอย่างดีนะคะ
ลดสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน

เขาใช้เวลาตัดสินใจเรื่องนี้มาอย่างละเอียดทีถ้วนแล้ว

แต่ยังมีการติดต่อแล้วก็พูดคุยเป็นห่วงซึ่งกันและกัน
คิดว่าไม่เพราะว่าปัจจุบันตัดสินใจเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน

เพราะว่าคุณปางเขาป่วยโรคภูมิแพ้เขาบอกด้วยนะคะ
แล้วก็ใจรักตัวเองได้ก่อนถึงพร้อมมีรักครั้งใหม่
ขอบคุณทุกกำลังใจและขอโทษที่ทำให้ใครเสียใจกับเรื่องนี้
ขอให้ทุกคนอย่ากดดันนะคะน้องบอก
อยากขอกำลังใจให้ทั้งตัวเขาเองและคุณโต้ง
อยากให้เรื่องนี้จบแบบสวยงาม
เพราะจริงการถามคำถามแบบนี้แล้วเขาต้องมาตอบคำถาม
มันอึดอัด เขาก็ใช่เพราะสังเกตเห็นเห็นไหมคะ
ว่าเวลาตอบ ต้องเรียงคำพูดดีๆนะ
ใช่เพราะว่าเวลาเราต้องมาตอบคำถามอะไรที่เป็นเรื่องแบบนี้
มันก็ลำบากใจอยู่แล้ว อืมนะคะ
เราเคารพการตัดสินใจของน้องอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ข่าวใส่ไข่
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม